ส่งทั้งภาพลักษณ์ส่งทั้งคลิปส่งทั้งคำพูดที่ค่อนข้างจะหยาบคาย
โอ้โหตั้งใจทำบุญมาขนาดนี้นะแต่เจอแบบนี้ก็น่าเห็นใจสาวปูนะคะ
แต่ยังไงก็อย่าท้อทำดีต่อไปนะคะปูขาคือต้องบอกว่า
เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงเข้ามาทัก
เข้ามาพูดคุยส่วนใหญ่ก็จะได้ผู้พิการ
นี่แหละที่ได้รับความช่วยเหลือแต่พอมีโรคจิตมา
แบบนี้มันจิตเสียนะ
ใช่มันเสียความรู้สึกด้วยแล้วก็คนตั้งใจทำความดี
แล้วก็คนอื่นที่เขาเดือดร้อนจริงก็ต้องพลอยเดือดร้อน
ไปด้วยเพราะว่าอดได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้นั่นเอง